คุณผู้ชมคะก็อีกประมาณสักหนึ่งสัปดาห์นะ
สลากินแบ่งรัฐบาลจะออกอีกงวดแล้ว สิบหก สิงหาคม
ทีนี้มันมีประเด็นอยู่ตรงที่ว่าสลากงวดนี้ราคาแพงมาก

คือเก้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทตลอดเลย
แต่ถึงแม้สลากจะราคาแพงยังไงก็ไม่คอรนามือนะคะ
หลายคนก็ยังคงแห่ไปหาเลขเด็ดไปหาซื้อกัน
เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะคะว่าแต่ละที่เนี่ยมีใครเข้าไปที่ไหนกันบ้าง
เริ่มต้นไปดูจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันก่อนเลยนะคะ
ที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณริมถนนสายบางปะอินบางบัวทองค่ะ
คักเหลือเกินนักเสี่ยงโชคนับพันคนเนี่ย
เขามากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างพ่อปู่ฤษีพรหมเมษ
ุมารเจ้าสัวเฮงองค์พญานาคเจ้าแม่ตะเคียนเทพทันใจ
แล้วก็เงาะป่าที่เดียวรวมไว้หลายองค์หลายเจ้าเหมือนกันนะคะ
ไม่รู้จะขอใครก่อนดี เขาบอกว่ามากันต่อเนื่อง
มีประทัดน้ำแดงปลาตะเพียนของเล่นเด็กมาแก้บนกันรึ่มเลยนะคะ
เขาบอกว่างวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมา
มีคนถูกสลากินแบ่งเลขท้ายสองตัวเก้าสอง
เขาบอกเป็นเลขจากอ่างน้ำมนต์ฤษีเนร

ครั้งนี้บรรดานักเสี่ยงโชคก็ไม่พลาดมาหาเลขเด็ดจากอ่างน้ำมนต์กันอีกนะคะ
ชาวบ้านบอกเห็นเลขชัดมาก

เห็นเลขชัดมากใช่ค่ะดิฉันก็เห็นชัดมากเหมือนกัน
มาเป็นเลขขนาดนี้หกตัวใช่ไหมคะเนี่ย
มีครบหกตัวด้วยคุณผู้ชมไปเรียงกันเอาเองนะคะ
อย่างที่เห็นเลยตาดีได้ตาร้ายไม่รู้เหมือนกัน
ไปดูที่เกาะคำชโนธอุดรธานีกันหน่อยค่ะ
วันหยุดแบบนี้นักเสี่ยงโชคแล้วก็นักท่องเที่ยว
กราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบกับพ่อปู่ศรีสุโธ
แล้วก็แม่ย่าศรีปฐมมาจนแน่นเกาะคำชโนธ
แต่แผงลอตเตอรี่วันนี้ดูไม่ค่อยคึกคักเท่าที่ควร
เพราะแม่ค้าบอกว่าลอตเตอรี่มันขึ้นราคางวดนี้
แม่ค้ารับมาตกใบละเกือบร้อยแล้วอะ
เดิมที่รับมาใบละเก้าสิบบาทคนก็เลยไม่ค่อยซื้อกันเท่าไหร่
เดี๋ยวต้องให้สำนักสลากมาสำนักงานสลากมาตรวจสอบกันหน่อยนะคะ
ส่วนนครราชศรีมาค่ะที่ผ่านมามีปัญหาขายลอตเตอรี่เกินราคามาหลายงวดเหมือนกัน
เพราะว่ากลุ่มยี่ปั๊วไปตั้งราคารับซื้อมาเก็บมาเกรงกำไรแล้วก็ขายต่อ
ซึ่งตอนนี้ราคาขายก็อยู่ที่ใบละหนึ่งร้อยเหมือนกันนะคะ
แผงถนนจอมพลค่ะจุดที่ตั้งแผงจำหน่ายลอตเตอรี่กว่าสี่สิบแผง
ประชาชนก็ยังคงมาเลือกซื้อลอตเตอรี่อย่างคึกคัก
จากการสำรวจเขาบอกว่าเลขที่เป็นใบเดี่ยวเนี่ยขายที่ใบละแปดสิบบาท
แต่ถ้าเลขชุด สองถึงห้า ใบเนี่ยจะขึ้นเป็นใบละร้อยบาท
และถ้าเลขชุดใหญ่นู่นเลยค่ะเฉลี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาทเนี่ย ค่ะ